คุณผู้ชมเจ็ดโมงสิบแล้วทานข้าวกันอยู่หรือเปล่าคะ
ขออภัยหน่อยละกันจะเล่าข่าวนี้
ขออภัยอีกแล้วขออภัยแบบนี้คือใจไม่ค่อยดีเลย
ไม่ฟังก่อนจะบอกว่า
แก๊งนี้เขาไปเที่ยวกันเขาไปเป็นคณะทัวร์เลยนะ
ขึ้นรถทัวร์ไปเลยค่ะแต่แหมสนุกสนานดื่มเพลินไปหน่อย
เพื่อนเมาเมาหรืออึบนรถทัวร์ซะเลยค่ะ

มีพี่เบิร์ตหรือว่ามีดอมอยู่บนรถทัวร์ใช่ไหม

แล้วมันจะออกไปไหนได้ล่ะก็รถมันขับอยู่อะ
แต่เพลงมันมันต่อให้ต้องเอาอะไรมาอุดจมูกเพราะเหม็นแต่ก็ยังต้องเต้นต่อไป

ถูกต้องค่ะฟิลมันยังได้อยู่กลิ่นไม่รบกวนค่ะ

เดือดร้อนกันทั้งคันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
คือที่เห็นแบบนี้บางคนแบบเอาถุงพลาสติกมาครอบจมูกนะ
คุณผู้ชมเกือบจะตายเกือบจะสู่ขิดแล้ว

คนจะเหม็นเนี่ยแล้วอุดอย่างเงี้ยผมจะชอบเตือนว่าเฮ้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกก็หายใจเข้าดิหายใจเข้าก็ไม่ได้อีก

ไม่ทำไมเขาไม่จอดล้างเลิ้งเอาน้ำในปั๊มฉีดให้เรียบร้อยอะ

ไม่รู้ว่าเคยมีประสบการณ์ร่วมหรืออย่างไรนะ
แต่คือคนเข้าไปดูแล้วก็หัวเราะกันอะ

ทีนี้พอมาถึงแล้วจะไปเที่ยวกันที่ระยอง
ระยะทางปลาจีนมาระยองมันก็ไม่ได้ไกลไง
ก็ไปกันเจ็ดคันรถมัน เป็นรถทัวร์สองชั้นที่เพื่อน คนนึงเมาเมาเยอะไปหน่อยฮะ อืม
ไม่ไหวก็เลยปล่อยมาซะเลยค่ะแล้วก็หลับไป
คือไอ้ตัวเพื่อนที่ปล่อยมาเนี่ยมันไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่เพื่อนที่เหลือเขาจะสู่ขิตเขาจะตายกันหมดแล้ว
แต่เรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้นะ
ก็บ่อยครั้งไม่ใช่เหรอที่พี่ก็แอบไปตอนโฆษณาแล้วเข้ามาไม่ทัน
นี่เอาจริงคุณผู้ชมเขาไม่เคยรู้แต่พี่จะมาสารภาพหน้าจอตอนนี้
ว่าให้น้ำแข็งกับดอมสลับกันอ่านข่าวก็

คือพี่รู้ตัวไงแล้วพี่ไปห้องน้ำแต่เพื่อนคนนี้เขาไม่รู้ตัว
แล้วท้ายที่สุดทำยังไงเขาต้องไปเอาต้นตอของมันเนี่ยไปทิ้งข้างทางก่อน

ต้นต่อคืออื้อนั้นไปทิ้งข้างทาง
นึกว่าคนที่อื้อเอาไปทิ้งข้างทาง
คนอื้อนั้นยังหลับไม่รู้ตัวเลย
นี่คือถ้าเกิดตื่นขึ้นมาสั่งเมื่อไหร่นี่ต้องไหว้ขอบคุณเพื่อนทั้งรถทัวร์เลยนะเนี่ย